ปอยอะรอต้อมด้วยดิโอ้โหจะพาต้อมไปไหนไหนว่านัดไปคาเฟ่กันไง

ไปทำไมอะพิธีกรก็หน้าตางั้น
งั้นน่ะ ก็นัดกับหัวหน้าดอนไว้

ทำไมทำไมต้องไปชอบมันขนาดนั้นด้วยปอย
โอ้โห หนักเหมือนจูงควายเลยอะ
ใบตอง ฮะ ทำไมมากับหัวหน้าดอนได้อะ

ลบไปเลยลบไปเลยไอ้ หยุดนะ นี่มันหัวหน้าของฉันไอ้ตั้ม

แก้เร็ว ใจคอไม่ค่อยดี ต่อแย่ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้หัวหน้าดอนอยาก
ใช่เอาไปเลยเอาไปไกลเลย
ทุกคนฟังต้อมก่อนได้ไหมต้อมมันไม่ดีตรงไหนอะ
ทำไมทุกคนถึงได้ชอบไอ้หัวหน้าดอนมาขนาดนี้
ต้อมทุกตรงนั่นแหละต้อม
ได้ไหมโอ้โหเอาดอน ทำไมดอนแบบใส่เอวแปลกๆอ้าวไม่ใช่ดอน ไม่ใช่ดอน อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่ดอน
อันนี้อะไรอะโดนโดนโดน

ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับ
นักแสดงนำจากละครโดดบ้านดอย
อะสองสาวฝั่งนู้นเขาก็เป็นนักแสดง ใช่
ส่วนสองหนุ่มฝั่งนี้สังเกตให้ดี

งั้นให้แต่ละท่านแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ครับ เออเอาเริ่มจากคุณอ๊อฟ

มุ่งแต่ปอยคือนางเอกของเรานี่เองครับ ว่ามุ่งแต่ทางหญิงอย่างเดียวเลย ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะไฮชุติมาค่ะรับ อีกท่านครับ

ปอยบ้านทุ่งค่ะ พร้อมชนกับทุกคนเลยค่ะ คุณไฮเอ๊ะจะไปออกคอนเสิร์ต

เคยพูดจ๊ะเสียดสีอะไรเลย ก็คือเล่นสายตา
อย่างเดียว ใช่ไหนขอดูสายตาเวลามองหน่อยสิ
ดูสายตาดูสายตา อันนี้นางเอกนะ นางเอกอะไรห้าม
เขอะไรใครเขาตาเข นี่นางเอกยุคนี้ต้องอย่างนี้ โอ้ไม่น่าส่งเลย เออจริงๆนะต้องครบเครื่อง จริงๆต้องครบเครื่องอย่างนี้จริงๆ ใหม่ทำได้ทุกอย่าง
แล้วนักแสดงอีกท่านหนึ่งก็คือด้านนั้น
เป็นนักแสดงแล้วเหรอคะ สัมภาษณ์เหรอคะ สวัสดีค่ะ น้องใบ ค่ะ แนะนำนิดนึง
ตองนะคะจากตลอดข่าวนะคะรับบทเป็นน้องใบ
ตองเช่นกันนะคะ เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าใบ
ตองนี้กับใบตองในในเรื่องดอนบ้าน

ยังไงบ้าง เล่นเป็นตัวเองเนี่ยสับสนมากเพราะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง สับสนใน
ตัวเองอยู่แล้ว ใช่คือปกติก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร แล้วอยู่ดีก็ให้เป็นตัวเอง แล้วตัวเองก็คือแล้วเป็นใครเนี่ยเป็นใคร เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ให้คุณออฟค่ะ ให้คุณออฟเล่าดีกว่า

เป็นละครที่แบบเอ่อเป็น comedy ด้วยนะครับ
แล้วก็ โรแมนติก ด้วย จริงๆก็มีครบด้วยแหละ เพราะว่าภาคมีโรแมนติกด้วย ผสม กัน

ดราม่าด้วยเหรอ โอ้ดราม่าด้วย พระเอกก็ร้องคือแต่ละ ดราม่า
คนจะมี story ที่แบบลึกซึ้งของเขานะ
ก็มีส่วนไอ้ต้อมนี่หนักเลย โอ้โห ก็คือแบบเป็นคนที่ทั้ง ยังไง
นางเอกทั้งรักพ่อทั้งรักทุกคนแต่มันก็มีเรื่องที่แบบ
ต้องมาเจออะไรที่มันผิดหวัง แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ย ค่ะ
ลุ่มหลงไปในทางที่ผิดบ้างก็เลยแบบดราม่าแต่
เป็นแนวแบบว่าให้ความรู้เรื่องเกษตรแบบ

องเนี่ยวันนี้ที่มาเป็นหัวหน้าเด๋อใช่ไหมคะ ก็คือหัวหน้าดุยเขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตร

ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรใช่ไหมคะ

ช่วยเหลือโคอะไรแบบนี้เนี่ย
ประจำประจำใช่ไหมโกย

อันนี้หมายถึงโคที่แบบเขากินย่า

คือชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นจริง มีย่านไหนที่น่าปล่อยไหมครับ

โอ้โห อย่าลงไปกับเขาเลยดีกว่าแต่ว่าไหนๆก็มาครบแล้วนะคะ
แล้วก็เรียกว่าตัวดำตัวนำอีกคนนึง

เอ่อจริงๆเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนนึง
หนูไม่ได้แบบบีบมืออะไรอย่างงี้ไม่มีนะ

คือเขาก็เป็นคนน่ารักค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบความยุ่งเหยิงในชีวิตของเขานิดนึง
เช่นวันนี้ที่กองมีไก่ต้มเขาก็อยากจะกินไก่ย่าง
วันนี้ไปถ่ายที่สวนกล้วยก็อยากจะกินกล้วยทอด
มันดิบจะทอดยังไงกระทะก็ไม่

จำได้แล้วดิฉันไปเจอเขาครั้งหนึ่งเขาอยากเลี้ยงเป็ด

เห็นเป็ดปุ๊บเข้าในซีนนู่นนี่นั่นอะไรก็อยากอยากได้กลับบ้าน
นี่แค่ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายละคร

ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ก็ให้ออฟเนี่ยได้รับเกียรติเป็นร้องเพลงประกอบละครด้วย

ลองฟังไปพร้อมกันเลยครับ

อะอะอะอะเต้นไปด้วยเต้นไปด้วยเต้นไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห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
มอบความสนุกให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับอย่างเต็มที่ยังไงฝากด้วยนะครับ

ฝากด้วยนะคะ เจอกันค่ะ หกโมงเย็นค่ะ

พรุ่งนี้ย้ำกันอีกทีแล้วกันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์สิบมิถุนายน

นะครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณ ค่ะ